ทีนี้ไปดูเส้นทางที่มุ่งหน้าสู่ภาคเหนือกันบ้าง
ก็คือที่เส้นถนนพระหลโยธินนะคะ
คุณนัทธพงศ์เรียบสันเทียรายงานมาจาก
ตรงจุดนี้เป็นจุดที่จะไปภาคเหนือเลยนะคะ

คุณเขมสอนคุณภาคภูมิครับ
วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันสุดท้ายของใครหลาย ๆ คนนะครับที่เริ่มทำงานกันเป็นวันสุดท้ายใน
ก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ
และใครหลายๆคนครับก็ถือโอกาสวันนี้เป็นการเดินทางกลับสู่ภูมิลำเนานะครับ
และตอนนี้ผมก็ยืนรายงานข่าวอยู่ที่จุดประจำของเขตตำบลยางตาลอำเภอโขกพระจังหวัดนครสวรรค์นะครับ
ซึ่งคุณผู้ชมจะเห็นว่าจุดนี้ที่ผมยืนอยู่เนี่ยด้านหลังก็ถือว่าเป็นจุดสำคัญที่จะเข้าสู่ช่วงการเดินทางเปิดประตูสู่ภาคเหนือนะครับ
จะเห็นว่าบริเวณด้านหลังของผมเนี่ยปริมาณรถในวันนี้ยังคงไหลล่องคล่องตัวแล้วก็รถทุกคันสามารถทำความเร็วได้เป็นอย่างดียังคงไม่มีการติดขัดแต่อย่างใดนะครับ
แล้วก็จะเห็นว่ารถเนี่ยก็ยังคงใช้ความเร็วได้พอสมควรครับยังไม่ได้มีการติดขัดอย่างที่ใครหลายคนคาดการณ์หรือว่ามีปริมาณรถเหมือนกับภาคอื่นๆนะครับ
โดยนอกจากจุดที่ผมรายงานนะครับจะเห็นว่าหลังจากหลุดจากเขตอำเภอกรกพระจุดที่ผมรายงานแล้วเนี่ยพี่น้องประชาชนนะครับก็ยังคงสามารถใช้เส้นทางที่จะมุ่งหน้าเข้าสู่ภาคเหนือได้จำนวนสองเส้นทางนะครับก็คือในการตัดเข้าสู่ถนนเลี่ยงเมืองนครสวรรค์หรือจะเข้าตัวเมืองเพื่อมุ่งหน้าไปสู่จังหวัดกำแพงเพชรได้นะครับซึ่งทั้งสองเส้นทางแห่งนี้ยังคงมีสภาพการจราจรที่
ตัวเป็นอย่างดีนะครับ และนอกจากจุดที่ผมบริเวณที่ผมมีการรายงานตรงนี้แล้วนะครับผมก็ได้มีการสำรวจเส้นทางการจราจรที่ถนนพหลโยธินช่วงที่จะมุ่งหน้าเข้าสู่จังหวัดกำแพงเพชรบริเวณหลักกิโลเมตรที่ห้านะครับหลังจากที่สิ้นสุดช่วงถนนเลี่ยงเมืองจังหวัดนครสวรรค์เนี่ยปรากฏว่าการจราจรที่บริเวณจุดดังกล่าวรถทุกคันยังคงสามารถทำความ
รองลงมาก็คือขับรถเร็วเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด ส่วนยานพาหนะที่เกิดอุบัติเหตุสูงที่สุดก็คือรถจักรยานยนต์นะครับ
ส่วนจังหวัดที่เกิดอุบัติเหตุสูงที่สุดในตอนนี้นะครับได้แก่จังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดราชบุรี
ที่มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นทั้งสิ้น สิบเก้า ครั้ง จังหวัดที่มีผู้เสียชีวิตสูงสุดได้แก่จังหวัดขอนแก่นและจังหวัดลพบุรี
ที่มีผู้เสียชีวิตทั้งสิ้นสี่รายครับ ครับคุณเขมสอนคุณภาคภูมิครับ
และตอนนี้ผมก็ยืนอยู่กับทางปลัดอบตยางตาลนะครับท่านก็มีข้อความเชิญชวนพี่น้องประชาชนแล้วก็อยากจะประชาสัมพันธ์ในการเดินทางกลับสู่ภูมิลำเนาในช่วงปีใหม่นะครับ
พี่ประหลัดอบตเห็นว่ามีการรายงานว่าพี่น้องประชาชนที่จะเดินทางกลับสู่ภูมิลำเนาเนี่ยหลายคนไม่กล้าที่จะ จอดแวะพักผ่อนตามจุดบริการของ อ่า
กรณีไม่จอดแวะพักผ่อนจะน่าจะแบ่งเป็นสองกรณีครับกรณีแรกก็น่าจะเป็นหนึ่งรีบ กลับภูมิลำเนาให้ไวที่สุดนะครับประการที่หนึ่ง
อีกประการหนึ่งก็คงจะลักษณะไม่กล้าเกรงใจหรือว่าเข้ามาแล้วจะได้รับบริการหรือไม่นะครับก็ขอเชิญชวนนะครับพี่น้องประชาชนที่ใช้เส้นทางสู่ภาคเหนือนะครับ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

ปลอดภัยที่สุดคือการขับรถตามที่กฎหมายกำหนดแล้วก็ถ้าง่วงหรือว่าการที่เราโทรศัพท์ในการขับรถไปด้วยนั้นก็ถือว่าเป็นการเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุนะครับพี่ๆเหล่านี้ก็มีความพร้อมที่จะบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและนี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดที่บริเวณถนนพหลโยธินในช่วงการเดินทางเข้าสู่จังหวัดนครสวรรค์ขณะนี้ณัฐพงษ์ เรียบสันเทียข่าวไทยรัฐทีวีรายงานครับ อืมค่ะขอบคุณ คุณณัฐพงษ์ด้วยนะคะ ครับอ่า